ชาวบ้านแถวซอยลาดพร้าวหกสิบสองแตกตื่นกันใหญ่เลยนะคะระเบิด
ระเบิดมีคนไปเจอวัตถุต้องสงสัย
ลักษณะคล้ายระเบิดเลยนะคะ

และนอกจากนี้ระเบิดที่เขาบอกเป็นวัตถุต้องสงสัยที่ไปเจอ

และตามแผนที่เป็นแผนที่ในกรุงเทพนะ

มันระเบิดแน่นะถ้าคนเห็นตอนแรกเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ที่แผนที่ที่บอกมันน่าสงสัย
ก็คือว่ามันมีการทำจุดทำมาร์คสำคัญ
ตามสถานที่ต่างในกรุงเทพ
คนที่ไปเจอเขาก็ตกอกตกใจเอ๊ะ
นี่มันเป็นการเตรียมแผนวินาศกรรมกรุงเทพอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
รีบโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ
ตำรวจมาเลยค่ะสนวังทองหลาง
อ้าว เบื้องต้นก่อนนะดูก่อนนะ
อ้าวมันไม่ใช่ระเบิดจริงเนี่ย
มันเป็นนาฬิกาเรียนแบบระเบิด
นอกจากนี้เนี่ยนะคะอย่างที่บอกพบระเบิดแล้ว
มีพบแผนที่กรุงเทพปักหมุดสีเหลืองจุดสำคัญด้วย
คนเขาก็ตกอกตกใจสงสัยกันเนี่ยนะคะ
ตำรวจค่ะสืบทั้งจากพยาน
สืบทั้งจากกล้องวงจรปิดสืบไปสืบมา
อ้าวรู้ตัวคนที่เอาระเบิดมาวางแล้ว
วัตถุคล้ายระเบิดมาวางแล้วชื่อว่าในบอล
อายุสามสิบสี่ปีเอาตัวในบอลมาพูดมาคุยหน่อยสิ
บอลบอกว่า ผมไม่ได้ต้องการสร้างสถานการณ์
ก่อวินาศกรรมแต่อย่างใด
นาฬิกาเรียนแบบระเบิดที่พบเนี่ย
ซื้อมาตั้งแต่สี่ปีก่อนตอนนั้นซื้อมาแปดร้อยบาท
เพราะรูปทรงมันเท่ดีผมชอบ
และห้องที่เจ้าหน้าที่ไปพบนาฬิกาแล้วก็แผนที่
ผมเคยอยู่ห้องนี้ห้าปีแล้ว
แต่เจ้าของอาคารเขาบอกให้ย้ายออก
ทุกคนต้องย้ายออกผมก็ย้ายออกมาห้าปีแล้ว
จุดใหม่ที่ผมมาเช่าอยู่อยู่ติดกัน
แต่ด้วยความผูกพันกับห้องเดิมเพราะอยู่มาตั้งห้าปี
เขาก็เลยปีนข้ามไปข้ามมาอยู่ห้องที่เคยอยู่ด้วย
แต่เป็นการลักลอบเข้าไปนะอยู่ห้องนี้ด้วย
อยู่ห้องที่ตัวเองเช่าอยู่ในปัจจุบันด้วย
ส่วนนาฬิกาที่ลักษณะคล้ายระเบิด
เขาไม่ได้ย้ายมาที่ห้องใหม่ด้วยเขาวางไว้ที่ห้องเดิมนี้นะคะ
ส่วนแผนที่ล่ะบอลบอลทำจุดต่างไว้ตรงแผนที่เนี่ย
หมายความว่ายังไงบอลเล่าให้ฟังบอกว่าอ๋อ
ก็เลยทำจุดต่างไว้เพราะว่าผมต้องทำงานเกี่ยวกับแผนที่
ต้องไปสถานที่นู้นนี่นั่นในกรุงเทพเนี่ย

เป็นโรคซึมเศร้าก็ต้องรักษาตัวเอง

ยืนยันบอลยืนยันบอกไม่ได้มีเจตนาเลย
ที่จะทำให้คนตกแตกตื่นตกใจ
ขอโทษสังคมที่ทำให้เข้าใจผิดเนี่ยนะคะ
อะกรณีนี้แบ่งเป็นสองอย่าง
อย่างแรกก็คือห้องเช่าที่เขาเคยอยู่เขาแอบปีนเข้าไป

ในคดีบุกรุกปล่อยเขาเถอะไม่เป็นไร
แต่ในเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ทำให้คนแตกตื่นตกใจตำรวจมีความจำเป็นนะคะ
ต้องแจ้งข้อกล่าวหาทำให้ตื่นตระหนกตกใจ
เป็นละหูโทษแหละปรับห้าร้อยบาท
แต่การปรับห้าร้อยบาทบอลก็บอกไม่มีเงินอีก

ออกเงินค่าปรับให้กับบอลห้าร้อยบาท

พากลับไปส่งที่พักแล้วก็ตักเตือนว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะ
วัตถุอะไรที่มันต้องสงสัยเก็บไว้ใกล้ตัว